จับนักพนันส่วนใหญ่ทุกคนคิดแล้วว่าจะต้องอยู่กลางทุ่งบ้าง
ทุ่งนาบ้างคูน้ำบ้างถูกไหม

แล้วก็ต้องวิ่งกันกระเจิดกระเจิงแต่คราวนี้เป็นเรื่องเศร้าค่ะ
เพราะว่ามีนักพนันเป็นนักพนันชนไก่นะคะ
วิ่งหนีตำรวจปีนข้ามกำแพงสูงสองเมตรมา

คือเขาบอกว่าอากาศวันนี้มันก็ร้อนด้วย
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับเนี่ยพอเขาปีนกำแพงลงมาได้เดินต่อไม่กี่ก้าว
ล้มลงไปนอนแน่นิ่งเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายหนูเพียรอายุห้าสิบสามปีค่ะเนี่ย
นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่กลางลานสนามย่าในโรงงานสร้างใหม่นะคะ
ซึ่งอยู่ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ลักษณะเนี่ยคือตัวเกร็งกำมือแน่น
ใบหน้าสวมหน้ากากอนามัยอยู่แต่ว่าดึงลงมาไว้ใต้คางค่ะ
เสื้อยืดสีเขียวรองเท้าผ้าใบมีกระเป๋าคาดเอวหนึ่งใบนะคะ
ไปฟังคนดูแลโรงงานนายสุภาเขาเล่าหน่อย
เขาเห็นเหตุการณ์ตอนเกิดวินาทีนั้นเลย
เบื้องต้นเท่าที่รู้มาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
ตอนนายสุภาเห็นลงไปนอนแน่นิ่งเนี่ยตกใจรีบแจ้งตำรวจชุดที่มาจับกุมมาแหละ
นายอัครวัฒน์ค่ะผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า
ผู้ตายเป็นคนงานของสถานประกอบการที่อื่น
นัดกันมาชนไก่ข้างโรงงานนี่แหละ

เพราะว่าทุกคนก็พากันปีนข้ามกำแพงนี้
หนีตายไม่ใช่หนีตายขออภัยหนีตำรวจกันหมดอะนะคะ
แล้วกำแพงโรงงานมันก็สูงอากาศวันนี้มันก็ร้อนจริงด้วย
ช้าอยู่ตรงนี้ฮะเห็นช้าอยู่ประมาณเนี้ยไม่ได้วิ่งเดิน เดินเอา ฮะเดินแล้วก็
ไปเดินเดินเดินเดินแล้วก็ไปเข่าซุดอยู่ตรงนั้นเลยก็แค่นั้นเอง หลังจากนั้นเราทำอะไร
ตอนนั้นเราเข้าไปดูไหม ยังฮะเพราะว่าสิบห้านาทีผมนึกเข้าไปทั้งกลัว
อย่างนี้ก็ โอ้บอกตายแล้วเด้อว่ะ เห็นเห็นรถตำรวจ กับป่าราบก็วิ่งข้ามมา

นี่ก็คงจะหายใจไม่ทัน

อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นผู้ตายมีโรคประจำตัวนะคะคือความดันสูงกับเบาหวานค่ะ
เรื่องนี้ผู้กำกับการสพบ้านบึงบอกว่าก็ได้รับจ้างมาแหละว่ามีคนลักลอบเล่นไก่ชน
มันผิดกฎโควิดสิบเก้าไงเขาห้ามรวมตัวกันเล่นการพนันแบบนี้
ก็เลยต้องลงมาตรวจสอบทุกคนก็แตกตื่นวิ่งหนีกันไปนะคะ
ก็ตอนนี้สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวจะส่งศพให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วประสานญาติมารับศพ
จับนักพนันทั้งวงเนี่ยได้เนี่ยสองคนนะคะ
ข้อหาก็จะเป็นข้อหาเล่นการพนันนั่นแหละค่ะ
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินห้าพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ไก่ชนวัวชนหรือว่ามวยไทยเนี่ยคือถ้าจะต่อยจะชกกันเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนด้วย ใช่ค่ะ